แต่รถเก๋งขอไปฮะรถกระบะคันนี้นะขับ
มาด้วยความเร็วเสียหลักตกข้างทางนะครับแล้วก็

เกิดขึ้นบนถนนสายท่าหลวงวังม่วง

มืดตึ๊บเห็นไหมมืดจริง
คือพออยู่ระหว่างซ่อมแซมเนี่ย
ข้างทางเนี่ยเขาคงจะถมถนนขึ้นมา
ข้างทางสูงเท่าไหร่รู้ไหมลึกเท่าไหร่รู้ไหม
ห้าเมตร โอ้โหทำไมมันลึกขนาดนั้นน่ะ โอ้โห
ทะเบียนกไก่บใบไม้สี่สี่สามลบบุรีนะครับ

คนขับเนี่ยกระเด็นออกนอกรถคือนายนรงคำงวนอายุสี่สิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจจะช่วยชีวิตนะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่ท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่านายนโรงเนี่ยน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับถนนมันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
แล้วมืดตึ๊บเนี่ยถ้าไม่มีไฟวับวาบไม่มีไฟเลนคุณเห็นไหม
มืดตึ๊บเลยจริง เออเหมือนเหมือนตาบอดอะ
เหมือนหลับตาเลยทำให้รถเสียหลักตกข้างทางนะครับ

เสียชีวิตแบบนี้เนี่ยเนื่องจากขับเร็วด้วย
แล้วก็ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยด้วย
นะฮะนั่งตอนหน้าตอนหลัง
คือตอนหน้าก็ยังมีให้เห็นบ้างที่ไม่รัด
แต่ตอนหลังหมายถึงแถวหลังเนี่ย
คือส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่รัดพูดจริง
แต่ถ้านึกได้ตอนนี้รักซะเถอะ นะ

ผับบาคาราโอเกะเปิดแล้วเนี่ยคือ

ไม่ดีคันอื่นนี่สิไม่รู้เมาแล้วขับมาด้วยหรือเปล่านะ